ช่วงนี้ทั้งทะเลหมอกทั้งทุ่งบัวตองก็บานสะพรั่ง
พฤศจิกายนนี้จัดงานกันยิ่งใหญ่ด้วยนะคะ
เอาล่ะเริ่มต้นวันนี้ด้วยบรรยากาศสวยนะคะ

สถานีบ้านหัวแม่คำตำบลแม่สลองใน
อำเภอแม่ฟ้าหลวงจังหวัดเชียงรายค่ะ
ท้องฟ้าสีส้มตัดกับหมอกสีขาวนะสวยนะ
ใช่แล้วก็สภาพอากาศตอนนี้เย็นด้วยนะ
อุณหภูมิประมาณ สิบเจ็ด องศาเซลเซียส
ท้องฟ้าโปร่งใสนักท่องเที่ยวก็ไป
เฝ้ารอชมแสงแรกของวันนี้นะคะ
แล้วก็ยังจะได้ชมดอกบัวตองบานแบบนี้
สีเหลืองสีเขียวตัดกับสีฟ้าสวยงามมากนะคะ
นอกจากนี้คุณผู้ชมค่ะเขายังจะมีการจัดงานด้วยนะคะ
โดยนายปิยเดชเชิงพิทักกุล
นายกองค์การบริหารส่วนตำบลแม่สลองใน
เตรียมจัดงานเทศกาลดอกบัวตองบาน
ระหว่างวันที่ สิบเจ็ดถึงสิบเก้า พฤศจิกายน
ที่บริเวณกลางหมู่บ้านหัวแม่คำ
มีการแสดงศิลปะวัฒนธรรมประเพณีชนเผ่าตลอดทั้งวันทั้งคืนด้วยนะคะ
นักท่องเที่ยวที่เดินทางมาไกลนะคะ
หลายคนก็บอกว่าประทับใจกับการได้มาท่องเที่ยว

บอกว่าได้มาสัมผัสอากาศเย็นสดชื่นบริสุทธิ์

เหลืองอร่ามที่ดอยหัวแม่คำ

สวยมากนะดูสีเหลืองอร่ามเลย

ก็อยากจะเชิญชวนนักท่องเที่ยวไปเที่ยวชมตะวันขึ้น
ท่ามกลางดอกบัวตองบาน
ดอกไม้ป่าปลิวสวัยโต้ลมหนาวสักครั้งหนึ่งนะ

ประทับใจไม่มีวันลืมเลือนเลยนะคะ

จุดชมวิวสถานีบ้านหัวแม่คำ
ตำบลแม่สลองในอำเภอแม่ฟ้าหลวง

ว่าจะเป็นจังหวัดอื่นในภาคเหนือ

ยิ่งช่วงปีใหม่นี้ต้องรีบจับจองที่พักนะคะ